สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
ตอนนี้อยู่ที่พาซิโอรามคำแหงค่ะ ร้านเพชรพับบิกค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดหาบ้านให้น้องหมาน้องแมว
ที่เป็นหมาจรจัดค่ะที่ช่วยมาในโครงการแต้มบุญ
มีเกณฑ์ก็คือเราจะดูว่ามีโอกาสหาบ้านได้สูงไหม
เพราะว่าถ้าหาบ้านไม่ได้คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือเราเอง
เพราะว่าตัวเราไม่ใช่มูลนิธิหรือว่าเป็นโครงการอะไรที่มันยิ่งใหญ่
ก็เลยจะต้องแบบว่าคอยสับสกีนิดนึงว่า
อาจจะต้องเป็นลูกแมวนะ ลูกหมานะ หมาใหญ่มากเกินไปไม่สามารถนะ
วันนี้ก็มาโรงพยาบาลสัตว์สุขาสามนะคะ
ก็นี่พาน้องแมวมาตรวจสุขภาพกัน
อันนี้นะคะเป็นหมอยศนะคะเป็นหมอเรียกว่าหมอประจำตระกูล
ส่วนใหญ่ถ้าบางทีเราไม่ได้มีเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ย
เราก็จะแบบว่าถ่ายรูปน้องเก็บไว้ แล้วก็ให้เขาดูว่ามีตัวนี้นะ
บางทีแกก็จะชวนว่าหมอไปสถานสงเคราะห์ตรงนี้ไหม
ไปช่วยฉีดยงฉีดยาอะไรพวกนี้กันหน่อยไปช่วยกันทำบุญ
ก็ถือว่าให้โอกาสให้เขามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปกัน
ตอนแรกเข้ามาตัวเปล่าใช่ไหมคะตอนนี้เราออกไปก็คือ
ทั้งแก๊งนี้ทั้งหมดไปกลับไปด้วยกันอีกแปดตัวนะคะ
เพราะว่าเราจะเอาน้องแมวเนี่ยไปหาบ้านกันที่นู่นกัน
ฮัลโหล วันนี้เรามาหาบ้านให้แมวกันนะคะ
น้องแมว เป็นวิเชียรมาศเห็นไหมเป็นวิเชียรมาศแบบนี้
แต่ว่าน้องตาเสียไปข้างนึงคนนี้เขาก็ยังหาบ้านอยู่เหมือนกัน

ใช่ เรารู้สึกดีใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้เขาทั้งหมด

เพื่อป้องกันไม่ให้น้องแมวไปโดนหมากัด
แมวไปโดนรถชนน้องหมาไปโดนรถชนประมาณนั้น
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวมาตั้งแต่เด็กเลย
อันนี้ก็คือช่วยเป็นส่วนเล็กที่ได้ช่วยคนที่แบบว่า

ก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ที่ช่วยสังคมไปไปด้วยอีกส่วนหนึ่ง
สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงสัตว์แนะนำว่าจริงแล้วต้องดูความพร้อมก่อนว่า
เรามีกำลังทรัพย์มีแรงมีเวลาที่จะดูแลเขาไหม
สัตว์หนึ่งตัวไม่ได้อายุแค่ หนึ่งถึงสอง ปี แต่อายุเขา สิบถึงยี่สิบ ปี
อยากให้แบบว่าลองคิดย้อนกลับไปกับความสุขที่เขามอบให้เรามาอย่างเงี้ย
แล้วมองกลับไปว่าเราให้ความสุขเขาพอไหม
ความดีมันไม่จำเป็นจะต้องว่ามาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันยิ่งใหญ่
แต่ความดีมันสร้างมาจากตัวของเราเองทั้งนั้นเลย
บางทีวันนี้เราอาจจะรู้สึกท้อแท้ วันนี้เราโดนเจ้านายด่ามา
แต่วันนี้เราซื้อลูกชิ้นให้หมากินไม้หนึ่งห้าบาทนะ หมามีความสุขอิ่มท้อง
นี่ก็คือความดีที่เรามองแล้วสร้างความสุขให้ตัวเองได้เหมือนกันค่ะ